คุณผู้ชมครับวันนี้ตำรวจทหารพร้อมกับหน่วยงานกสทชในพื้นที่เชียงใหม่
ก็บุกเข้าไปตรวจค้นที่สถานีวิทยุชุมชนวิหกเรดิโอ
ซึ่งเข้าไปตรวจค้นเนี่ยเนื่องจากว่าก่อนหน้านี้
ไปสอบถามเจ้าของนะครับเจ้าของคาดว่า
คือจริงคลื่นปิดมาแล้ว สาม ปีด้วยกัน

อันนี้เคยมีการจัดรายการวิพากษ์วิจารณ์เกี่ยวกับเรื่องการเมือง
แล้วไปเกี่ยวเนื่องเชื่อมโยงกับสถาบัน

พอเข้าไปก็เลยไปพบว่าเสาสัญญาณก็ดี
เครื่องส่งสัญญาณก็ดีนั้นไม่ได้รับอนุญาต
ก็เลยตรวจยึดมาแล้วก็ปิดการออกอากาศนะครับ
นายวัฒนสินทรพนักงานปฏิบัติการระดับสูง
กศธชสำนักงานใหญ่ร่วมกับทหารตำรวจและฝ่ายปกครอง
ก็เข้าไปตรวจสอบภายในสถานีวิทยุชุมชน
วิหกเรดิโอ แปดสิบเก้า เมกะเฮิรตซ์นะครับ
ตั้งอยู่ที่ถนนทิพเนศตำบลหายาอำเภอเมืองเชียงใหม่
ซึ่งเป็นของนายเทิดศักดิ์เจียมกิจวัฒนาหรือว่าคุณโต้ง
ขณะที่เข้าไปตรวจค้นเนี่ยก็ไม่พบคุณโต้งนะครับ
มีเพียงแค่นายเอกชัยวิไลวันอายุสี่สิบปีอ้างตัวว่าเป็นคนดูแล
เจ้าหน้าที่จึงแสดงตัวแล้วก็ขอตรวจค้น
พร้อมกับตรวจยึดเสาสัญญาณมีความสูง สี่สิบห้า เมตรจำนวนหนึ่งต้น
เสากระจายคลื่นสัญญาณความถี่แล้วก็สายนำสัญญาณอีกจำนวนหนึ่ง
ยึดเครื่องส่งสัญญาณออกอากาศอีกสองเครื่อง
คอมพิวเตอร์ใช้ออกอากาศอีกหนึ่งเครื่อง
ยึดมิกเซอร์ควบคุมเสียงยึดไมโครโฟนต่างๆเหล่านี้นะครับ
พร้อมกับตั้งข้อกล่าวหาว่ามีเครื่องวิทยุคมนาคม
ตั้งสถานีวิทยุคมนาคมและนำเข้าวิทยุคมนาคม
โดยไม่ได้รับอนุญาต
ทางด้านของนายวัฒนะนะครับซึ่งเป็นผู้ดูแลที่อ้างตัวว่าเป็นผู้ดูแลนั้นบอกว่า
ได้รับแจ้งให้มาตรวจสอบที่สถานีวิทยุชุมชนดังกล่าว
ว่ามีการออกอากาศโดยที่ไม่ได้รับอนุญาต แต่ขณะเข้าไปตรวจค้นนะครับ
ทางสถานีไม่ได้ออกอากาศแล้วพบเพียงแค่เครื่องวิทยุชุมชน
แล้วก็อุปกรณ์การออกอากาศจึงยึดไปตรวจสอบ
แล้วก็ติดตามเจ้าของมาดำเนินคดีนี่คือสิ่งที่นายวัฒนะ
ซึ่งเป็นพนักงานจากกสทชสำนักงานใหญ่เข้าไปตรวจค้นนะครับ
ในขณะที่เจ้าของคือนายเทิดศักดิ์
ได้ชี้แจงผ่านกลุ่มสื่อมวลชนในจังหวัดเชียงใหม่
บอกว่าสถานีวิทยุแห่งนี้ปิดดำเนินการมาแล้วถึงสามปี

ก็อาจจะมาจากการวิพากษ์วิจารณ์เกี่ยวกับการเมืองและเกี่ยวเนื่องกับสถาบันครับ

ไทยรัฐทีวีจะรายงานให้ทราบต่อไปนะครับ